พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้ทรงรับการถวายตำแหน่งทูตสันทวไมตรี
ด้านการส่งเสริมหลักนิติธรรมและระบบงานยุติธรรมทางอาญาสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ได้กล่าวถึงความสำคัญของการเป็นทูตสันถวไมตรีของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาว่า
จะทรงเข้ามาร่วมในงานป้องกันอาชญากรรมและความขัดแย้งรูปแบบต่างๆและทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านการส่งเสริมความสำคัญของหลักนิติธรรมและความยุติธรรมที่ส่งผลต่อการพัฒนาทุกมิติได้อย่างชัดเจน

พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประธานพระดำรัสใจความว่า
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในการลดปัญหาอาชญากรรมและความรุนแรง
รวมถึงการสนับสนุนความพยายามในการส่งเสริมสร้างหลักนิติธรรมระดับโลก
โดยทางด้านนายกิติพงศ์กิจยารักษ์ผู้อำนวยการสถาบัน
เพื่อความยุติธรรมแห่งประเทศไทย องค์การมหาชนกล่าวว่า
พระองค์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อส่งเสริมความยุติธรรม
และความเท่าเทียมของกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่องมากว่า ยี่สิบ ปี
ทั้งยังทรงสนพระทัยด้านการช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้หญิง
ในกระบวนการยุติธรรมโดยมีพระดำริให้จัดโครงการต่างๆ
รวมถึงการยกร่างและ รณรงค์อันนำไปสู่การรับรองข้อกำหนด
สหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงและมาตรการที่ไม่ใช่การคุมขัง
หรือข้อกำหนดกรุงเทพรวมถึงการก่อตั้งสถาบัน
เพื่อยุติธรรมแห่งประเทศไทยด้วยครับ